เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

สำคัญมากกับครอบครัวของคุณเอ็มจากจังหวัดชุมพรนะครับ

จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะสามารถคว้ากลับไปต่อลมหายใจ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณเอ็มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ได้ดูรายการเราบ้างไหมมีเวลาไหม
ก็ดูบ้างครับ ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งไก่เขย่า เรื่องที่สองจังหวัดชุมพร เรื่องที่สามบ้านของเรา เรื่องที่สี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เรื่องที่ห้าฟุตบอลไทย ถ้าพร้อมแล้วเอ็มเลือกเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ

ชอบครับติดตามเกือบทุกนัดนะครับ

ผมชอบเมืองทองถ้าเป็นไทยลีก
เออไทยลีกฤดูการสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ย
ทีมเมืองทองได้อันดับที่เท่าไหร่
ที่ระดับที่ห้าประมาณนี้ครับ

เอาล่ะหมูตู้แน่สบายใจขึ้นไหม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในการแข่งขันไทยลีกระดูกาลที่ผ่านมา
เมืองทองยูไนเต็ดชนะกี่นัด
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่นัด

และตัวเลือกที่สี่สิบเจ็ดนัด
ฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กที่ชอบมากที่สุดก็เป็น

ถ้าพร้อมแล้วคุณเอ็มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่นัดครับ

คุณจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับหมึกขึ้นมาตอบ
เรื่องที่หนึ่งไก่เขย่า
เรื่องที่สองจังหวัดชุมพร

เรื่องที่สี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

ถามว่าถนัดเขาก็ไม่ถึงกับถนัดมาก

ขอเชิญคุณหมึกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขั้นตอนการทำยากไหมไก่เขย่าอะ

หั่นไก่ให้เป็นชิ้นเท่าเท่ากัน
เสร็จแล้วก็หมักกับแป้งที่เราเตรียมไว้

เอาละนี่คืออาชีพไก่เขย่าของเรานะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ มีใบตองนะครับ
แล้วก็มีไม้กลัดนะครับไก่ทอดแล้วนะฮะแล้วก็ไม้จิ้มนะครับแล้วก็รวมทั้งระคังด้วย ค่ะ
บาปิก้าอุปกรณ์เนี่ยก็คือครบถ้วนเนี่ยก็คือสามารถขายได้เลยกระทงพับอย่างเงี้ยนานไหม ก็สักพักหนึ่งเลยค่ะ ถนัดอยู่นะแต่วันนี้อยากได้ผู้ช่วยไหม อยาก อยากได้ค่ะ
อีกสองท่านที่เหลือเนี่ยอยากให้เขามีส่วนร่วมอะหรือว่าทำอะไรดี

แต่แม่บอกนั่งเฉยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวยายจะเต้นให้ดูก็ได้
ผมว่าถ้าเพลงมานะยายนั่งอยู่ไม่ติดที่อะ เออ

ตบมือให้คุณยายหน่อย
ป้ายหน้า เอ้า

ทำไก่เขย่าและบรรจุใส่กระทงใบตองจำนวนสิบกระทง
กระทงละสิบชิ้นภายในเวลาสามนาที

คุณหมอรุนของคุณค่ะ
ถูก

มาเลยอย่าเพิ่งนะอีกอันนึงอีกอันนึงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว หนูไปรอหนูไปรอ
หนูด้วยเหรอ

รู้สึกยังไงอะพี่หมึกทำไมร้องไห้ เหมือนทำไม่เต็มที่ค่ะ

เขาก็ยังต้องมีอาชีพไก่เขย่านี้ถ้าเผื่อว่าใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาเด็ก
หึกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเซเว่นขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดชุมพร เรื่องบ้านของเรา
เรื่องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ

เชิญน้องเซเว่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เสียงเขาพอแล้วพี่เขาก็สวยด้วยค่ะ
ชอบเพลงอะไรมากที่สุดของของพี่เขา

หนูรู้ว่าเพลงล่าสุดของพี่เขาก็คือปะล่ะ

ปะล่ะ ปะล่ะ

ยอม อันนี้ต้องยอม ยอมยอม

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลิกกับพี่ได้ดีทุกคนมีสีอะไร

และตัวเลือกที่สี่สีม่วง
หนูชอบเพลงของพี่เจนี่มาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วค่ะ

พร้อมแล้วน้องเซเว่นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามสีแดงค่ะ
ตัวเลือกที่สามสีแดงครับ

ป้น

ขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง

จังหวัดชุมพรและบ้านของเรา

ยายจ๋า จ๋า

ค่ะ บางทีไปช่วยเก็บเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรไหม

จะไปอยู่ตรงไหนล่ะคะ เออเนาะ หนูล้อเล่นนะ จ้า
เวลาหนูล้อเล่นอย่างนี้เคืองไหม สนุก
ยายหนูถามบนบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยเห็นเขาบอกว่า
จะมีชั้นสีชมพูด้วยอะเคยเห็นไหมตู้นี้
เคยเห็น ค่ะ ลิ้นชัก อัน นี้ยายเรียกว่าอะไร
เห็นตัวการ์ตูนไหมมีตัวการ์ตูนแมวด้วยที่อยู่ที่ลิ้นชัก
เห็นเพราะว่าคำถามอยู่ที่ตัวการ์ตูนนั่นแหละ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนรูปแมวมีสิ่งใดติดอยู่ที่หัวตัวเลือกที่หนึ่งโบ
ตัวเลือกที่สองมงกุฎ ตัวเลือกที่สามดอกไม้
และตัวเลือกที่สี่ผีเสื้อ ยายไปบ้าน ใบเฟิร์นทุกวัน
ตู้นี้วางอยู่ข้างโทรทัศน์ ถ้าพร้อมแล้วยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
เอาที่สี่ ตัวเลือกที่สี่ผีเสื้อครับ
ยายจ๋าขอให้โชคดีนะสี่ข้อผ่านไปแล้วนะครับ
ก็เรามารอลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมว่าครอบครัวของคุณเอ็มนะฮะ
จะคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ทำไก่เขย่าและบรรจุใส่กระทงใบตองจำนวนสิบกระทงกระทงละ สิบชิ้น
ภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้ครับ